จากแมวไปดูหนูฮะแต่ว่ารอบนี้เป็นหนูอบโอ่ง
ให้หลับตานึกถึงปลาในกระชังเวลาร้านอาหารที่มีกระชังอยู่ข้าง
ช้อนขึ้นมาแล้วเข้าครัวเลยรอบนี้เหมือนกันฮะ
หนูมันวิ่งเอาขึ้นมาแล้วเป็นหนูอบโอ่งเลยฮะ
เอาสดอย่างนี้เหรอ หนูอบโอ่งก็จะคล้ายๆกับหมูหันเป็ดปักกิ่ง
ยังไงอย่างนั้นนี่คือตลาดตาส้วนอำเภอขานุวรรลักษบุรี
จังหวัดกำแพงเพชรฮะเป็นร้านของพี่พงศ์พี่พงศ์คือสมพงศ์
สมพงศ์หมวกทองเจ้าของร้านอายุสามสิบสองปีขายหนูอบโอ่ง
ขายมาพอสมควรแล้วแต่นี่นอกจากขายนะเลี้ยงหนูด้วย
เลี้ยงยังไงเลี้ยงในปูนซีเมนเนี่ยบ่อซีเมนนี่แหละฮะ
จากนั้นมาพอได้หนูมาตัวอวบโอ้โหเจ้าหนูตัวไหนไม่รู้ล่ะ
ก็จะต้องเป็นเมนูอาหารที่คนเขาอยากรับประทาน
บางคนก็ชอบทานมากนะไปไปมาเนี่ยวิธีการทำให้ดูเลย
ทำให้ดูตั้งแต่ไปหยิบหนูมาจากบ่อซีเมน
จากนั้นมาเขาถอนถอนขนแร่เนื้อแร่เนื้อแล้วก็เอามาอบ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงพอได้ได้ที่แล้วก็เอามาขายอยู่ที่หน้าร้านฮะ
หนูอบโอ่งตัวละร้อยยี่ถึงร้อยเจ็ดสิบบาทขึ้นอยู่กับขนาดของมัน
ขายดิบขายดีคนไม่กล้าก็ไม่กิน
แต่คนที่ชอบบอกโอ้โหนี่มันใช้คำว่าโคตรนำหน้า
นี่มันของดีแท้เลยหากไปกินเป็ดปะกิ่ง
ไปกินหมูหันรับรองว่าสตางค์ในกระเป๋าเนี่ยไม่เพียงพอแน่แต่หนูอบ

นี้ของดีฮะจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ